ค่ะก็ดีค่ะ
ค่ะค่ะ คือต้องเรียกว่ามันด้วยเหมือนข่าวที่มีคนแบบเหมือนปล่อยออกมาก่อนดี

ของเราว่าเหมือนแก้มันมันไม่ใช่การ
มันคือการอธิบายให้ฟังว่าเออมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนที่คิดได้ให้สัมภาษณ์ไปโอ๊ยตกใจสั่นมากตกใจ เหมือนที่คิดได้ให้สัมภาษณ์ไป

ก็เป็นคนที่เรา
เราใส่ใจด้วยมากที่สุดค่ะ
ไม่ได้มีความคิดที่จะแบบ กระทำชำเลาอะไรเชอเอ
มนะคะนึกออกปะมันก็มันก็
แบบอาจจะยังไม่ใช่คำว่าเปลี่ยนรสนิยม

เหมือนแบบ อยู่ดีพอโต

แล้วก็แบบแล้วก็เหมือนแบบช่วงแรกที่มันมีเหมือนที่คิดเหมือนห่างกับพี่เนมอะไร
แล้วก็ไม่ได้ประกาศให้ใครรู้ก็คือคิดก็ไม่ได้แบบ
เหมือนไม่ได้แสดงออกแบบหรือแบบปรึกษาใครว่าแบบเออเนี่ยช่วยเราหน่อยทำไงดีอะไร
มันก็มีช่วงที่แบบเสียใจบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบางทีก็แบบเออเหนื่อยจังเลยอะไร
แล้วก็เชเอมก็เป็นคนที่อยู่ตรงนั้นให้คิดมาตลอด

ก็เรียกว่าเชอเอมเข้าใจคิดมากที่สุดดีกว่า
คือถามว่ามันคงไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนหรอกไม่งั้นหนูคงไม่ถูกผู้หญิงบนโลกออนไลน์โจมตีแบบนี้
คุยกับเอมนี่นานเท่าไหร่นะคะคบกับเอมคุยกัน
ก็คุยกันก็คุยกันนานแล้วนะคะใช่
ก็สักพักหนึ่งค่ะใช่ จริงๆมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่าเพื่อนไหมคะ ก็
ก็เหมือนที่คิดบอกไปค่ะคิดไม่ได้มีความไข้อะไรกับเชอเอม
มันก็เลยแบบมันก็เลยบอกว่าจะพัฒนาคิดก็เลยไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปตรงไหนแบบ
เพราะถ้าตอนนี้คือเชอเอมก็คือแบบเหมือนอยู่บนจุดสูงสุดของคนพิเศษแล้วใช่
คือถ้ามันจะเบี้ยนขึ้นมาแบบคิดก็ไม่รู้อะ
กลัวคนอื่นเข้าใจ คือคือคิด คือ คือ อะเรา เพราะคนอื่นเข้าใจผิดว่าเราเป็นเลสเบี้ยน
ก็ถามว่าบางทีเอ็มก็น่ารักน่ากอดน่าหอมแก้มอะไรอย่างนี้
แต่ยังไม่ได้แบบมีความรู้สึกลงลึกก็ไม่รู้อะ
คือเราหอมแก้มเขาอะนะ

แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นผู้ชายอยู่ไหม คิดยังได้ผู้ชาย คะ

เชอเอมแบบเป็นคนที่ทำให้เราใจเต้นมากสุด
แล้วเราก็จริงพูดอย่างนี้ก็ดูแย่
เหมือนแบบในความเป็นผู้หญิงอะค่ะเชอเอมมีความแบบ
น่ารักน่ากอดกับผู้ชายอีกอะ ตรงไหนก็น่ากอดคะ พี่ไม่เข้าใจหนูหรอก ที่บ้านว่ายังไงไหมพอมีข่าวแบบแนวเนี้ย ค่ะที่บ้านก็อาจจะสบายใจค่ะยังไงไม่มีทาง
ท้องก่อนแต่งอะเคสนี้ ตอนนี้เอมก็ไม่มีแฟนค่ะ ใช่
ก็คุยกันแล้วก็แบบก็คุยกันแล้วก็เหมือนแบบ
เราก็สับสนว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีเป็นความสัมพันธ์ที่เราสนิทกันรู้ใจกัน
แต่แบบก็กอดกันได้ใช่หอมแก้มกันได้
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคิดอยากจะทำอย่างนี้กับผู้หญิงทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกว่าเขาเป็นคนพิเศษค่ะใช่ แต่คิดก็ยังมีโอกาสชอบผู้ชายอยู่ถูกไหม มีแฟนเป็น ก็
ก็ถ้ามีคนมาพิสูจน์แล้วสำเร็จก็คงกลับไปชอบผู้ชายค่ะใช่

พี่บางคนแบบอย่างนี้คนนี้ก็สวยเนอะ

ไม่ใช่
ก็ได้ค่ะโอ๊ย เข้าใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ก็รู้ว่าเหมือนแบบก็เล่นกันอย่างนี้

โมเมนต์หยุดแล้วแบบใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออ ค่ะก็ ไม่รู้อะอย่ากดดันดิ ตอนนี้เป็นแล้ว

พี่เนมเป็นหน้ากากสมุไรคิดก็ยังเชียร์อยู่เลย
ใช่ค่ะ ตอนที่เราเลื่อนเขามาเป็นคนพิเศษเราได้บอกพี่
เราก็บอกค่ะ
บอกว่าตอนนี้คนนี้พิเศษสุด
คือคนนี้เหมือนถ้าเวลาในหนึ่งวันของเราเป็นกราฟวงกลมใช่ไหมคะ

เอมคือคนที่ได้เวลาอีกหนึ่งวันของเราไปมากที่สุด
ก็ได้เจอกันได้คุยกันบ้างค่ะใช่
ไม่ตอบได้ไหมคำถามนี้
ไม่ค่ะคือคิดว่ามีบ้านที่บ้านให้บ้านมาหลังนึง
เหมือนแบบเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นบ้านที่บ้านมีอยู่แล้ว
แบบถ้าคิดอยากจะรีโนเวทเข้าไปอยู่ก็ได้นะ
แล้วเหมือนตอนแรกคิดก็มองว่าการอยู่บ้านแบบทั้งหลังคนเดียวมันแบบมันก็ค่อนข้างใหญ่อะค่ะ
มาอยู่ด้วยกันเป็นรูเมดไหมอะไรอย่างนี้แบบ
มีคนช่วยหารค่าน้ำค่าไฟก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
เขาก็ตกลงค่ะคือเหมือนเหมือนก่อนนั้นเนี่ยเอ็มเขา
ก็บ้านเอมเนี่ยอยู่ไกลค่ะอยู่แบบอยู่แถวติวานนท์อะไรอย่างเงี้ยเลยเอมก็แบบอยาก

ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าจ่ายด้วยใจล้อเล่น
อันนี้คือจริงจังกันเลยเนอะ

เหมือนแบบจะแทนแบบเป็นน้องเอมกับน้องคิด

เกลียดสายตากับการอื้มพร้อมๆกันของทุกคนอะ

ตีได้ไหมอะคนนี้ เออหรือถ้าเขาไปสนิทกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นเราจะมี คือ หรือว่าปิดประตูทั้งคู่เลย
ไม่ใช่ค่ะคือก็คิดคือคิดก็คุยกับเอมแบบ
มีจุดยืนกันชัดเจนว่าถ้ามีคนเข้ามาตอนนี้มาจีบคิดหรือเอมอะ

ไม่ได้แบบมาหม้อมาอะไรอย่างนี้

เหมือนแบบเนี่ยเธอแบบถ้ามาเป็นแฟนเราแล้ว

รู้สึกว่าก็ต้องแบบเราจะเป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้ค่ะ
ถ้าจะมีใครเข้ามาเขาต้องรับได้ความสัมพันธ์ของเราตรงนี้ด้วย
แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดนะคะ
ค่ะก็เหมือนที่ผ่านมา

บางทีคิดก็คิดก็อาจจะไม่ใช่คนตอบคำถาม

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ที่ห้องที่สิงคโปร์

ซึ่งจริงแล้วคิดชอบวงนี้มากชอบมาก

เหมือนแบบทุกคนก็แบบติดงานแล้วเป็นวันอังคารพอดี

วันอาทิตย์นะคะว่าไม่ได้แล้วยังไงจะไปดูให้ได้

รู้ว่าพี่นาทีไปเหมือนกันก็เลยแบบเฮ้ย

ไปกินข้าวขอไปด้วยขอนั่งแท็กซี่ฟรีด้วย
นอนโรงแรมไหนเดี๋ยวเราไปจองด้วย

ก็ต้องเรียกว่าพี่นาธีเป็นพี่ที่แบบ
เหมือนคิดกับพี่เนมไม่ได้เลิกกันแย่ค่ะ
พี่นาธีหรือแบบพี่โน๊ตหรือพี่ไปเอง
เป็นพี่ที่คิดเคารพเหมือนเดิมยังสนิทด้วยเหมือนเดิมค่ะ

ก็มีกอดคอช้ำใจไปด้วยกันค่ะอยู่ที่นู่นสิงคโปร์ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่มีคนอื่นไปด้วยใช่ไหม ไม่ไม่

ขอบคุณค่ะพี่พีช มอไซค์วินรออยู่